เอาไปดูต่อกันที่ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บค่ะ
คุณแม่ใบเตยอาสยามนั่นเองตอนนี้ท้องนะคะสี่เดือนแล้ว
แต่ว่าเธอบอกว่ายังไม่อยากหยุดการทำความดีค่ะ
นี่แหละค่ะนั่งไลฟ์สดสวมบทเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของ
ของที่ว่านี่ก็คือแบรนด์เนมทั้งหลายกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า

ที่ขายนี่เอาไปไหนตั้งใจว่าได้เงินมาเนี่ย
จะนำรายได้ไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างนั่นเองค่ะ
เพื่อให้หลายคนได้มาร่วมทำบุญกันนะคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาซื้อกันเพื่อร่วมทำบุญกันเยอะเลย
ว่าแต่ว่าปิดยอดการขายไปเท่าไหร่

ฟังคุณแม่ใบเตยหน่อยจ้า
ส่วนหนึ่งเลยนะคะจะนำไปมอบนะคะให้กับโรงพยาบาล
แต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่จะขอคุยกับโรงพยาบาลอีกที

ว่าที่ไหนแบบเดือดร้อนที่สุด

เธอบอกเลยมีความสุขมากนะวันเกิดปีนี้
สมทบทุนกับเพื่อนซื้อเครื่องช่วยหายใจ
ชนิดควบคุมปริมาณนะคะแล้วก็ความดัน
ปริมาตรความดันค่ะบริจาคกับโรงพยาบาลพระนั่งเก้านะคะ
วุ้นเส้นบอกว่าขอบคุณเพื่อนที่มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคนั่นเองนะคะ

ร่วมบริจาคคนละหนึ่งแสนบาทเพื่อช่วยสมทบทุนจนครบภายในหนึ่งวัน
โอ้โหรวดเร็วมากเลยนะเธอบอกว่าเป็นวันเกิดที่ดีมาก
ส่วนพิธีกรคนนี้ค่ะเก่งสุดเลย
พิธีกรเกมต่อชีวิตนะคะพี่เอชายามิดชัย
ถือโอกาสทำบุญวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าค่ะ
บริจาคให้กับโรงพยาบาลจังหวัดบ้านเกิดนั่นเองค่ะ
ที่อ่างทองนะจำนวนหนึ่งแสนบาท
ก็พี่น้องในวงการลูกทุ่งก็ร่วมด้วยช่วยการบริจาคเช่นเดียวกันค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งดีที่คนบันเทิงนั้นร่วมด้วยช่วยกันทำ
แล้วก็ส่งต่อส่งเป็นสุดพลังเลยนะคะ